จะหารายได้เสริมรับจ๊อปเสริม

ก็ดูเหมือนดีแต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่าไปขโมยรถพ่อมาทำ
ไอ้สิ่งที่ทำน่ะคือไปรับจ้างขนแรงงานต่างด้าว
แล้วคนที่ก่อเหตุอายุสิบหกด้วย
มันหลายความพีคเหลือเกินในข่าวนี้

อีซูซูมิวเอ็กซ์ใช่ไหม

ขับตามแล้ว เออนี่ไงนี่ไงใช้รถดีหน่อย
เดี๋ยวนี้จะไม่ใช้รถตู้เก่ากระบะเก่าไม่แล้ว

เดี๋ยวดูหน่อยว่าท้ายที่สุดพอตำรวจประกบปั๊บ
ลงมาปั๊บเจ็ดคนจริงหรือเจ็ดคนต้องคูณเท่าไหร่
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นนะคะรถสายตรวจเข้าประกบแล้วค่ะ
โอ้ยเริ่มลงมากันแล้วลงมากันแล้ว
นี่เกิดขึ้นเมื่อวานนะตรงทางหลวงสายสามสี่เจ็ดบางปะหันปทุมธานีที่อยุธยาค่ะ

อันนี้นะตัวเล็กเนี่ยนะ ใช่ ในเอเรียกแบบนี้ละกันคุณผู้ชม
ข้างในเนี่ยมีแรงงานชาวเมียนมาอยู่อีกเพียบ
อัดแน่นกันมาเป็นปลากระป๋องอัดอยู่ในรถเลยอะดูหน่อยไหมล่ะอ่าดูจังหวะนี้
อ่ารถรุ่นนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่ง ก็คูณสอง อ่านะเท่าตัวเท่าตัว ครับ ใช่
เออ หลัง จากที่พูดนะจอไปว่าอยากเห็นเหลือเกินว่าเขานั่งกัน เข้า ตัว
เขาขี่คอเขานั่งตักกันนี้ท่าไหนหลังจากนั้นข่าวแรงงานขนแรงงานต่างด้าวนี่จะได้เห็นตลอดเลยนะ
ใช่ จะมีมุมได้เห็นว่าเออนั่งกันอยู่แบบนี้ เออ เป็นการบริหารจัดการที่นั่งในรถ
นี่แหละค่ะคือตัวน้องเอที่ไปรับจ้างขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะเขาบอกว่ามีคนมาติดต่อ
แล้วผมก็เลยทำไงดีอยากหารายได้เสริมมาขโมยรถพ่อ
ที่อายุทยายังไม่รู้เลยว่าจะให้ไปส่งที่ไหนเดี๋ยว

พี เอส ไปเรื่อย ๆหมื่นห้า หมื่นห้าครับพี่ เที่ยวหนึ่งได้เท่าไหร่กันเนี่ย อ๋อ

พ่อจะรับเคราะห์ด้วย

จากการสอบถามแรงงานชาวเมียนมา

เขาก็ลักลอบเข้ามาตามทางลำน้ำเมย
พอมาถึงที่ไทยที่แม่สอดจังหวัดตากเสร็จแล้ว
ปั๊บเนี่ยก็มีคนพาออกมาจากชายแดน

โอ้โห หัวละสามหมื่นคูณสิบสี่นะดอม

ซึ่งตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแหละ

โดนเรื่องของการลักลอบนำแรงงานต่างด้าว
เข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็มีความผิดพรบขนส่งด้วย

นี่แหละโอ้โหมันไม่คุ้มกันเลย
จ่ายมา จ่ายมาได้สี่แสนสอง
ใช่คือรับตังค์มาสี่แสนสองแบ่งให้น้องวัยสิบหกคนขับหมื่นห้า
ก็แรงงานต่างด้าวพวกนี้ก็ต้องโดนจับข้อหารักลอบเข้าเมือง
ผิดกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวโดนผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะ

ตามไปถึงสืบไปถึง